มาดูต่อกันที่คุณพ่อสุดหล่อพี่เจเจตรินกันบ้างนะคะ
คนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตให้คุณผู้ชมเตรียมโยกเอวกันอีกแล้วนะคะ
ฟิตกันให้พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปโยกมันกับพี่เจกันเลยนะคะ

ดินารีนกันเลยนะคะเจอดินารีนสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้และแขกรับเชิญเนี่ยมากันให้ควักค่ะ
รวมไปถึงสามลูกชายสุดหล่อรอบนี้น้องไม่มีพลาดนะคะ
แล้วหลังจบงานนะคะแน่นอนว่าพูดเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยหลายคนก็อยากติดตามกันแล้ว
พี่เจก็ยังขอติ่งเรื่องนี้นิดนึงให้สัมภาษณ์ในเรื่องของกรณีปุ๊กกี้นี่แหละนะ
อย่างที่บอกไปว่าใครก็ตกใจยิ่งเป็นเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน
ภาพที่เห็นนี่คือปีที่แล้วนะเขาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
พี่เจบอกว่าได้รับข่าวตอนเช้ามาตกใจมากไม่คิดว่าน้องจะทำเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

คือฐานะที่เคยร่วมงานปุ๊กกี้รู้จักปุ๊กกี้แล้วก็เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของเราครั้งที่แล้ว
ไถฟีดมาดูก็ตกใจ บอกคำนี้ว่าตกใจ
ไม่มีคำพูดอื่นเลยครับนอกจากก็ตกใจเพราะว่าเสียดายก็เสียดายครับ
เสียดายแน่นอนครับไม่มีคำพูดอื่นนอกจากเสียดายเสียใจ
ไม่อยากเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็ว่าไปตามกฎหมายอะครับ ใครก็ตกใจเนาะ มาดูเรื่องน่า ยินดีกันบ้างดี กว่า น้องเจ้านายลูกชายคนโตบ้านนี้เพลอแป๊บ เดียวเรียนจบ high school แล้วนะคะหลังจากนี้ ก็จะเข้ามหาวิทยาลัยด้วยก็เห็นว่าจะแบ่งเวลามาชิมลาง ใช่ นี่เจ้านายหล่อ มากเลย อะเขิน ค่ะ
ที่จะแบบเตรียมตัวเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะจะมาเล่นซีรีส์ชื่อดังฉลาด เกมโกงอีกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ที่นนกุลเล่นนะเนาะ ค่ะ อืมอืม จบม หก แล้วครับก็รู้สึกว่าดีใจนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
ครับ
ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นใหญ่เลยนะฮะที่เราต้องไปอยู่เองอะไรเอง
กดดันครับพูดเลยครับกดดันและตื่นเต้นครับ
พี่อย่าเปรียบผมกับพี่นนท์เลยครับเชื่อผมเถอะพี่เพราะว่าเขาเล่นไว้ดีมาก คุณเป็นแบบในสไตล์แบบ ภาพยนตร์นะ อันนี้น้องมาในรู ปแบบของซีรีส์ก็ต้อง ให้กำลังใจน้องก็แล้วกัน แต่ว่า เชื่อว่าเรื่องของการ เปรียบเทียบเนี่ย มีแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องรอดูเพลินใช่ นี่เจ้านายโอ้ย เสียงดิฉันก็เสามาก ค่ะ อ่า อะ